ก็บอกว่าไม่อยู่ในพื้น
ที่พยายามแล้วคือ
ไม่อยู่ในพื้นที่เลย ใช่แล้ว

มาก แม่ยังไม่เชื่อเลยว่า

ลูกหลานทุกคนก็จะ
เรียกเขาว่าพ่อจะถามว่า

ไม่ทราบ

ไปเป็นเรื่องราว

หญิงคนหนึ่งนะครับเธอชื่อคุณ

สามสิบสี่ปีอยู่ที่แถว

เธอต้องการร้องขอความ

เนี่ย มันเริ่มต้นเกิดขึ้น เป็นเหตุเมื่อสิบสาม

ครับ คุณมันตา
มีสามีชื่อว่า

มแย้มแสมนะฮะ
มเสมนะครับอายุสามสิบเจ็ดนะครับ

นั้นก่อเหตุก็คือใช้
ปืนยิงคนในบ้าน ยิงภรรยา

ไม่ออกนะครับแล้วก็ยิง
พี่สาวของเธอพี่สาว
เสียชีวิต ลูกสาวของ

สาวของเธอ โดนกระสุนไปด้วย
นะครับบาดเจ็บนะ

คดีจากทนายรณรงค์แก้วเพชร
นะครับ ก็ไปร้องขอ

กัน แต่จนถึงณขณะนี้

ไม่คืบหน้าเรื่องคดีแต่
ชีวิตความปลอดภัยของคน

ไม่ใช่แค่ตัวคุณมันตา

เดียวเท่านั้น แล้วจาก

ดีจะไปยังไงต่อเขาจะใช้

นี้ที่ถามตรงนะครับ

มีคุณมันตาภูแข็งนะฮะ
ซึ่งเป็นภรรยาของผู้ต้องหา

ของคุณมันตาแล้วลูกสาว

อีกคนนึงก็คือน้องธั

พงศ์นะครับซึ่งคุณแม่
ยิงเสียชีวิต และน้องถูกยิงบาดเจ็บ และ

สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีท่าน สวัสดีค่ะ
มีความรู้สึกว่า

ครอบครัวนี้แล้วก็ต้องบอกว่า

ศุกร์ ช่วงสามทุ่มครึ่ง
ที่บ้าน เป็นบ้านเช่าที่อยู่ด้วยกันนะครับ แถวแถว บ้านเช่าค่ะ บ้านเช่า
ของท่าข้ามท่าข้าม ซอยอนามัยงามเจริญ ในบ้านนี้ปกติอยู่ด้วยกันกี่คนฮะ อยู่หมดนะลูกหลาน แปดคนทั้งหมด แปดคน ทั้งหมดแปดคน
กับพ่อด้วย คุณพ่อด้วย คุณแม่ด้วย ครับ แม่ไม่อยู่แม่อยู่ต่างจังหวัด ครับ แม่อยู่ต่างจังหวัดก็มี
คุณมันตา น้องน้องแบม แล้วก็คุณแม่ของน้องแบมก็ มันตาแล้วก็หลาน น้องแบม
คือคุณฐานิดาภูแข็ง ซึ่งเสียชีวิตไปแล้ว จักริด ครับ ใช่แล้วก็จักริด อ่าแล้ว
ก็ น้องแตงโม แล้วก็การ์ตูนแล้วก็ต้นไม้ เอา เอาเอาทาง คุณมันตา
กับจักริดก่อนจักริดผู้ต้องหาเนี่ย ซึ่งเป็นสามีเราเนี่ยมี
ลูกด้วยกันหนึ่งคน หนึ่งคนนี่อายุเท่าไหร่ฮะ หกขวบและ หนึ่งคน หกขวบค่ะใน
ท้องห้าเดือน นี่ยังท้องอยู่ห้าเดือนนะครับทุกผู้ชมครับแสดงว่าวันเกิดเหตุ
เนี่ยท้องอยู่ สี่เดือน วันที่เกิดเหตุมีใครอยู่ในบ้าน สี่เดือน สี่เดือนหน่อยๆค่ะ
บ้างฮะ มีหนูแม่น้าค่ะแล้วก็น้องอีกสามคนค่ะ ไม่มีตาค่ะตา
ไปขายของ น้องคือน้องหนูหนึ่งคนค่ะแล้วก็ ลูก ลูกลูกของน้าอีกสองคน น้องก็คือ อืม
มันเกิดอะไรขึ้นฮะคือปกติเขาเป็นคนยังไงเขาหรือว่ามันเกิด
อะไรขึ้นในวันนั้นอยู่ดีถึงชักปืนออกมาแล้วก็ยิงคนใน
ครอบครัวไม่ไม่ไม่ปกติคือเขาก็เป็นคนอารมณ์ร้อนอ่าแต่ว่าถ้าเขาไม่ไม่
มีอะไรในตัวคือไม่เสพไม่อะไรเขาจะไม่ทำร้ายคนเขาจะไม่
ดุไม่ด่าเล่นกับลูกหลานปกติ ทุกอย่างทำเหมือนชีวิตปกติ แต่
ว่าช่วงพักหลังมาได้สองสามอาทิตย์ก่อนจะเกิดเหตุเหมือนเขา
มียาเสพติดในร่างกาย น่าจะเสพเพราะว่าเราไม่ อ๋อเสพยาเสพติด
รู้เราไม่เห็นกับเขาแต่อารมณ์เขาเปลี่ยนจากแบบคนเล่นดีสนุก
สนานกับลูกหลาน ลูกหลานเข้าไปใกล้ไม่ได้เลย แล้วดูดบุหรี่คนไม่
เคยดูดบุหรี่ก็ดูดดูดอยู่ในบ้านเดินขึ้นเดินลงอยากจะเขี่ย
มุมไหนก็เคลียร์ อยากจะเดินขึ้นเดินลงแล้วปืนก็ถือ ถือมาเล่น
จับเล่นในบ้าน อยู่กันมาจะเข้าเก้าปีแล้วค่ะ อยู่กันมากี่ปีแล้วฮะ
แต่งงาน จดทะเบียน ก็คือคบอยู่ด้วยกันในฐานะสามีสามีภรรยา ก็คือ ไม่ไม่ไม่ไม่จด จะครบเก้าปีแล้วค่ะ
ซึ่งตัวเขาเปิดคาแคร์ ใช่ค่ะเปิดคาแคร์ได้สามปี แล้วบ้านก็อยู่
แถวแถวระแวกเดียวกันเนี่ยแหละแถวแถวท่าข้าม แถววัดเราบ้านอยู่วัดเรา เก้า
ปีมีลูกชายหนึ่งคนหกขวบกับในท้อง ซึ่งคุณมันตาบอกว่าก่อนเกิดเหตุ ในท้องค่ะ
สักสองอาทิตย์เนี่ยรู้สึกเหมือนกับว่าเขามีอาการผิดปกติหรือว่าผิด
ปกติมาตั้งนานแล้ว มาได้พักหนึ่งแล้วแต่ว่าไม่รุนแรงขนาดนี้ ถ้าโดย
อุปนิสัยก็คือเป็นคนใจร้อน ใช่ไหม กินเหล้า ใช่เป็นคน ใจร้อน กินค่ะกินแต่ว่าไม่ไม่ไม่
เคยกินเหล้าแล้วมาหาเรื่องไม่มี เคย ประวัติยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด
เคยมีแต่ช่วงก่อนเกิดเหตุเนี่ยไม่แน่ใจว่าเพราะเราไม่เห็น
ไม่เห็นไม่เห็นถามว่าถามว่าที่ตอบที่ตอบว่าเขาเสพยาไหม
เราไม่เห็นว่าเขาเสพไหมแต่อาการกับนิสัยเขาเปลี่ยนไป อืม มีเรื่อง
อื่นอีกไหม เขาจะรู้สึกยังไงกับ คนในครอบครัวมีความคับแค้น
ใจอึดอัดหรือ ห่วงเรื่องห่วงเมีย ห่วงคิดว่าเมียมีชู้คิดว่าป้า

คิดว่าป้าเนี่ยคือเหมือนกับขายเขาเรียกว่าขายอะไรถ่ายถ่าย
รูปลงโป๊ะลงลงแล้วก็ส่งให้ผู้ชายเพื่อจะแลกเงินสองสามร้อย
สามร้อย ถ่ายรูปโป๊ไปรีวิวไปอะไรทางออนไลน์อะไรเงี้ย ป้าก็คือ ใช่ค่ะ
สาวหนูคนที่เสียชีวิตคุณฐานิดาที่เสียชีวิตใช่ค่ะซึ่งก็คือแม่
ของน้องแบมใช่ค่ะซึ่งคุณแม่ไม่ได้มี แม่ไม่ได้ทำอะไรอย่างนั้นค่ะแม่ขาย
ของค่ะ ตื่นเช้ามาก็ทำของเย็นออกขายค่ะ ซึ่งคุณมันตาก็ขาย
ของ คุณพ่อพิกุลก็ขายของ อันนี้ครอบครัวนี้ก็เป็นครอบครัวขายของ ใช่ ขายด้วยกัน พี่สาวจะขายครีมขายของออนไลน์ด้วย จะมี ขายของ ส่วนครอบครัวผู้ต้องหาเนี่ยเขาเปิดค้า
เปิดคาแคร์แล้วเขาก็ขายของชำอืมแล้วก็มีส่งน้ำแข็ง คือถ้าถ้าจักริดเขาจะ
หึงหวงคุณมันตาเนี่ยเออนี่ยังพอเข้าใจ อ่านี่เขาเป็นสามีภรรยากัน ครับ ครับใช่ค่ะ
หึงน้องแบมด้วยหึงหวงน้องแบมด้วยคือมันหึงหึงแบบไหนหึงแบบ คือแบบเหมือนไม่อยากให้ใครมายุ่ง
เกี่ยวกับครอบครัว ไอ้ความหวงความอะไรแบบเนี้ย เขาเคยหนักที่สุดแบบไหน
ลงไม้ลงมือ ลงไม้ลงมือค่ะเมื่อเดือนเมษา กับหนู ไม่กับลูกหลานกับใคร แต่ ไม่เคยโดน
ไม่ โดนโดนครั้งตั้งแต่อยู่กันมาก็ครั้งเดียวนี่แหละ แต่ภรรยาเนี่ยโดน
โดนยังไง ก็คือ ถามว่าก็คือทีแรกก็เรียกมานั่งคุยก็จับโทรศัพท์ให้ดู
หนูจะพิมพ์พิมพ์พิมพ์เรียกบัญชีตัวเองว่าบัญชีกู อืมก็คือไหน
ก็คือบันทึกไม่เป็นก็เลยบันทึกลงไปในรายชื่อก็บันทึก
บันทึกไปว่าบัญชีกูก็คือใช้ชื่อไว้แต่ว่าตรงหมายเลขเนี่ยคือเบอร์บัญชี
ใช่เบอร์บัญชีเขาก็บอกเขาโทรไป โทรไปแล้วไม่มีคนรับ โทรไปเบอร์
เบอร์บัญชีมันเป็นศูนย์มันเป็นศูนย์สี่หก คิดว่าเป็นเบอร์เบอร์โทร
คิดว่าเป็นเบอร์โทร ไม่มีคนรับก็คือมันไม่ติด แต่ไม่มีคนรับ อ่า
เขาแล้วทีนี้ก็คือนั่งกินเหล้าไปสักพักประมาณครึ่งชั่วโมง ครับ
เขาบอกว่าเบอร์นี้โทรกลับมา ก็เลยเรียกหนูมานั่งลงแล้วก็ตบ
แล้วก็เตะลุกขึ้นได้มันเป็นเตียงไม้ ลุกขึ้นก็เตะเลือดกำเดาก็ไหล อ่า
ฉีกเสื้อก็ยื้อแย่งกันก็เหมือนกับเราก็ตีเขาแต่เราตีไม่โดน
แล้วเขาก็เตะเตะเราแล้วเลือดมันออกไหลเต็มคนเขาเห็นเขาก็ไม่มีใครช่วย
เราก็วิ่งได้พอออกจากมือเขาได้หลุดวิ่งรอบรอบคาแคร์แล้วก็วิ่งออกไปหาพี่สาว
พี่สาวขายของอยู่ก็คือตอนนั้นอะที่ตีตีตรงคาแคร์
ตรงคาแคร์เลยใช่ที่ล้างรถเนี่ย ใช่ล้างรถวันที่สิบสองเมษา
วันนั้นรถเยอะมากช่วงสี่โมงเย็นสี่โมงเย็นกำลังจะห้าโมง
พอกลับบ้านคือก็มาเจอว่าเขาทำร้ายข้าวของบ้านเช่าหนูที่หนูทำของขายกับตาค่ะ
โยนของโยนเสื้อผ้าลงคลองหมดเลยโยนทุกอย่างค่ะ
กระทั่งครีมที่แม่หนูขาย เสื้อผ้าน้องโยนลงหมดเลยค่ะ
วันนั้นก็เลยต้องไปแจ้งความ ที่สอนอท่าข้าม แล้ว พี่สาวแจ้งความ ใช่ค่ะโทร ใช่
โทรไปหาตำรวจบอกว่าให้มาหน่อยก็คือตัวเขาเองพอเขาทำลายของเสร็จ
เขาไปบ้านที่ท่าข้ามไปบ้านที่ซื้ออยู่
ไปในบ้านแล้วปิดประตูล็อกตัวเอง ก็คือเหมือนกับว่าปิดประตูล็อก
แล้วทีนี้เตรียมจะกินน้ำยาล้างห้องน้ำที่หนูถ่ายรูปส่งให้ทนายดูนะคะ
กับแปปซี่ผสมกันเขาบอกเขากินไปแล้ว กินไปแล้วแต่ไม่เป็นไร
ทีนี้พี่สาวโทรหาตำรวจและตำรวจมาก็คือตำรวจไปกดกิ่ง ครับ
เรียกให้เขาออกมาอืมเขาตำรวจถามเขาก็เลยบอกว่าผมเสพยาไปเม็ดหนึ่ง
อืม วันนั้นก็คือเจอคดีเสพยาไปทำร้ายร่างกายตำรวจไม่เอา
จากเหตุการณ์วันนั้นก็ก็กลับมาอยู่กันต่อ ใช่ค่ะก็คือไม่เขาติด
เขาโดนจับไปแล้วติดประมาณอาทิตย์กว่า แล้วก็ออกมาก็อยู่บ้าน
ค่ะออกมาออกมาขอขมาขอขมาตา ใช้ชีวิตเหมือนเดิม แล้วก็ใช้ชีวิตเหมือนเดิม
ก็คือให้อภัยคิดว่าเขาจะดี
เพราะว่าเขาไม่เคยเป็นแบบนี้ไงคะ แล้วพอสองอาทิตย์
ที่บอกว่าเริ่มเห็นมีอาการผิดปกติอีกแล้ว
มาอยู่บ้านที่เกิดเหตุ เป็นบ้านเช่า มาอยู่นี่ได้สองอาทิตย์กว่า ก่อนที่จะเกิดเหตุยิง อืม บ้านเช่านี่

ใช่ย้ายออกมาหมดเลยกับลูกกับหลานเพราะว่าห่วงความปลอดภัยของลูกหลาน
เหมือนกับว่ารู้รู้แล้วว่าอยู่ด้วยไม่ได้แล้วไง

แล้ววันเกิดเหตุเขายังไงเขามาหาหรือว่ายังไง เขามา

มาทุกวันแต่คือก็คุยปกติเราพยายามคุยกับเขาเพื่อที่จะไม่ให้มันเกิดปัญหา
เพื่อที่พี่สาวลูกหลานเราจะได้ไม่มีปัญหา
เราไม่อยากให้เขาทะเลาะกับใครคือทะเลาะกับเราคนเดียวได้
แล้ววันนั้นสามทุ่มครึ่งเกิดอะไรขึ้น

ก็ตอนที่เขาเข้ามาหาน้าค่ะเขาเอาโทรศัพท์น้าไปเล่นค่ะแล้วเขาก็ถอดซิมน้าออก

น้องแบมอยู่

จะมีแค่ไลน์ที่เอาไว้สั่งของค่ะ

ถ่ายคู่กับน้า ใช่ค่ะ คือ เขาสร้างเฟซใหม่ ในวันนั้นน่ะเหรอ วันนั้น แค่ไม่กี่ไม่กี่ชั่วโมงอะ
ขึ้นมาแล้วเขาก็ไล่ไล่เพิ่มเพื่อนที่อยู่ในเฟ

แล้วก็มีคนทักเข้ามาถามว่าสมัครเฟสใหม่เหรออะไรอย่างนี้เห็นเพิ่มเพื่อนมา
เขาโพสต์แล้วเขาก็ไม่ได้ใช้เฟสนั้นอีกเลย
เหมือนเขาสมัครมาเพื่อโพสต์แล้วก็กดเพิ่มเพื่อน
คนที่อยู่ในเฟสแม่หนูนะหนูแล้วก็เพิ่มเพื่อนหนูมา
ณวันนั้นน่ะนะในช่วงนั้นสิบสามกันยา ใช่ไม่กี่ชั่วโมง
แต่หนูไม่เห็นโพสต์ที่เขาโพสต์นะคะ

หนูไม่เห็นโพสต์เขาก็ออกไปค่ะออกไปข้างนอกสักพัก
เขาก็กลับเข้ามาเขาก็ชวนน้าหนูบอกว่าไปรับแม่หนู
แต่หนูก็คือเอกใจว่าทำไมอยู่ดีจะมาชวนน้าไปรับแม่เราอะไรอย่างนี้ค่ะ
ปกติเขาจะให้เดินกลับมาหรือจะนั่งหรือจะเรียกวินมอเตอร์ไซค์
กลับมาจากที่ขายของอย่างนี้ค่ะทำไมวันนี้ถึงให้รับหนูเอกใจมาก
แต่หนูก็คงไม่มีอะไรหรอกคือทุกคนก็ไม่อยากให้มีเรื่องอย่างนี้ค่ะ

พอกลับมาส่งปุ๊บแม่หนูก็เก็บของค่ะของที่อยู่รถเข็นเข้าบ้าน
คือไปรับมาได้ไปรับมาจริง อ่าไปรับไปรับมา ไปด้วยกันสองคนไปคนละคัน ไปรับมาจริงค่ะ
หนูคันหนึ่งเขาคันหนึ่ง ใช่มอเตอร์ไซค์มันต้องใช้มอเตอร์ไซค์ลาก ลากรถเข็นเข้ามา มอเตอร์ไซค์ อืม
เดี๋ยวกลับมาต่อช่วงหน้านะเพราะว่าเราต้องพักกันครู่เดียวนะครับ
เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมานะครับเกิดอะไรขึ้นหลังจากกลับมาถึงบ้านกันนะครับ

กลับมาคุยกันต่อนะครับท่านผู้ชมครับเรื่องราวที่เกิดขึ้นกับครอบครัว
ครอบครัวนี้นะครับที่เราคุยเมื่อสักครู่นี้ต่อเนื่องกันเลยนะ
น้องแบมกับคุณมันตานะครับ หลังจาก นายจักริดผู้ต้องหา
ชวนคุณบรรตาไปรับพี่สาวกลับมาที่บ้าน

เขาก็เริ่มเปลี่ยนจากอีกคนนึงเป็นคนหนึ่งเลย
ก็คือหาเรื่องทะเลาะอย่างนี้ค่ะ
พูดขึ้นมาเลยว่าทำไมฮะอะไรอย่างนี้ค่ะ
คือหาเรื่องแม่หนูหาเรื่องน้าหนู ค่ะ อ่า
แล้วก็แม่หนูก็เลยบอกว่าเป็นอะไรทำไมไม่ไปหาทำการทำงาน

วันจะมานั่งทะเลาะอะไรกับเมียนักหนาครับ

เขาก็ว่าแม่หนูใช้รูปเพื่อแลกกับเงินสองสามร้อยอย่างนี้ค่ะ
แม่หนูก็คือไม่คุยด้วยเพราะว่าแบบทำไมถึงมาว่าเราแบบนี้
หนูก็คือไม่คุยด้วยพยายามตัดปัญหา

ก็บอกแค่ว่าทำไมไม่ไปหาทำการทำงาน

ค่ะแล้วหนูก็เลยลุกขึ้นบอกว่า
ทำไมถึงมาว่าแม่หนูแบบนี้อะไรอย่างนี้ค่ะ

ทำไมคิดไปเองหลายเรื่องขนาดนี้

ว่าน้องแบมไม่รักลูกชายเขา

ว่า ไอ้มึงเป็นอะไรของมึง
เหมือนกับว่าไปทำอะไร

ใช่หันไปไม่ถึงห้าวินาที

น่าจะอยู่ในกางเกง ค่ะ อ่า

พูดเสร็จ หัน กลับมาก็คือได้ยินเสียงเลยยิงเลย
ใจเราคิดว่าเออพอมันพูดเสร็จแล้วเงียบไป

ตอนนั้นน้องทันชนกเห็นเลยไหม

หนูยืนหลังแม่เฉียงออกมา
แล้วแม่เห็นอยู่กับตรงหน้าก็เลยรู้แม่

แต่หนูเห็นว่าตึกตรงนี้เลย

นัดเดียวค่ะแล้วก็หันมายิงหนูต่อเลย

คือพอเขาชูปืนปุ๊บเขาหันยิงเรียงคนเลยค่ะ

เข้าแม่น้องแบมปึ้งแม่ล้ม

เข้าข้างคอค่ะออกทะลุฝั่งนี้
แล้วก็ข้างหน้าท้องออกข้างหลังเหมือนกันค่ะ

ชาทั้งตัวค่ะแต่ไม่ล้มไม่สลบ
เลือดยังหันมาถามน้าว่าแม่

ห่วงแม่เพราะเห็นแม่ถูกยิงยังคิดถึงแม่อยู่

รู้ค่ะรู้ว่าตัวเองถูกยิงแต่ไม่ได้สนใจว่าโดนตรงไหน
รู้แค่ว่าหันไปดูหันเข้าไปหาแม่
กระโดดเข้าไปหาแม่แล้วก็หันไปถามน้ำว่าเป็นยังไง ไม่ได้คิด
แล้วว่าตอนนั้นว่าตัวเองจะเป็นจะตายหนูไม่ได้คิด
คิดถึงว่าหนูจะต้องเป็นไงแต่หนูเป็นห่วงทุกคนเป็นห่วงน้องด้วยค่ะ หันไปดูแม่เสร็จหันมาถามน้า ตอนนั้น จักรี
หัน จ่อหน้าผากเหมือนกันเลย หันปืนมาหน้าผาก ใช่หนูนั่งอยู่หนูยังไม่ทันได้ลุก
นั่งทำงานอยู่มือยัง คางานยังจับงานอยู่ เออ
ก็คือเจาะอีกนิดเดียวก็คือโดนหน้าผาก

คือมันมันปั้งปั้งแต่ว่าควันออกลูกไม่ออก

เป็นประกายไฟออกข้างปืน สองนัดค่ะ สองนัด

แต่ออกแต่ควัน ออกแต่ควัน

ตอนนั้นคิดอะไรในใจตอนที่แบบปั้งปั้งมา
ตกใจ ตกใจตกใจมาก
ตกใจมากคิดว่าเออ

ณตอนนั้นคิดว่าจะโดนที่อื่น
แล้วตัวเองอะคิดว่าตายแน่ไหมตอน

ได้มองเห็นสีหน้าแววตา

คือพอเขายิงเสร็จยิงเราเสร็จ
เขาก็หันหน้าไปดูหลาน
เหมือนกับว่าก็คือถ้ามันมีลูกอีก

คือลุกขึ้นได้กระโดดแล้วก็วิ่งกระโดดหน้าต่างออกไป

นาทีสองนาทีหรือวันเร็วกว่านั้น

ไม่ไม่ ไม่มีใคร ไม่มีใครได้ทัน

คือถ้าหลานไม่ผลักหัวออกไป

ก็คือลูกชายเขาด้วยนั่นแหละอันนี้เขาผลักไป
ใช่มันยืนอยู่ข้างพี่ตลอด

วันนี้ห้าเดือนกว่าแล้วใช่ไหม ใช่ ทางนั้นก็ไปแจ้งความที่สอนอท่าข้าม ก็คือโทรโทรให้ให้ให้เพื่อนบ้าน
โทรให้โทรศัพท์มีแต่ไม่มีซิมเขาถอดซิมไป
เดี๋ยวเราจะลองต่อโทรศัพท์พูดคุยกับทางตำรวจที่สอนอท่าข้ามนะครับ

แต่ผู้ต้องหาตั้งแต่วันนั้นที่ก่อเหตุเนี่ยยังไม่เจอตัวเลยครับ ยังหลบหนีอยู่ คือหลังเกิด เหตุวันที่สิบสามก็สิบสี่ก็ศาลอนุมัติออกหมายจับเลย ครับ
วันเดียวกัน เพราะมันโอ้โหมันอุกอาจอุกชะกันขนาดนี้ แต่ว่าก็ยังตามตัวไม่เจอ ข้อหาก็คือเรื่องฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาพยายามฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
เรื่องอาวุธปืนเรื่องการยิงปืนอะไรพวกนี้ ครับ แล้วก็ประกอบกับว่าทางตัวผู้ต้องหาเนี่ยเขารู้จักกับ
ว่ามันก็ไม่น่ายากแต่เพียงแต่ว่ามันเป็นเดือนแล้วเนี่ยทำไมยังจับกลุ่มตัวคนร้ายไม่ได้
คือคดีนี้ มันเกิดเหตุในบ้าน
พอหลังเกิดเหตุไปเสร็จปุ๊บเนี่ย คดีก็มาเก็บรู้สึกว่าจะมีปลอกกระสุนปืนมาเจอภายหลังอีก
เราก็เลยไม่เข้าใจว่าทำไมพิสูจน์หลักฐานมาเก็บแล้วมันเก็บไม่ละเอียดหรือว่ายังไง
แล้วก็มีหลายๆประการว่าทำไมคดีอุกชะกันขนาดนี้ยิงคนตายในบ้านขนาดนี้ต่อหน้าเด็กๆด้วยเนี่ย
ทำไมชุดสืบสวนในพื้นที่ถึงเอาตัวคนร้ายมาไม่ได้
หรือว่ามันเกี่ยวกับว่าน้าเขาเป็นตำรวจอยู่ในโรงพัก อันนี้คือ
ที่ผู้ต้องสงสัยผู้ต้องผู้เสียหายเขาสงสัย แล้วก็ยังไม่มีคำตอบ
ครับปืนได้มาแล้วใช่ไหม ปืนที่ก่อเหตุ
ทางฝั่งเขาแล้วนะน้องทางฝั่งเขา
เขาบอกว่าปืนอยู่ใต้ที่นอนของพี่สาวหนูคนที่ตาย

ปืนอยู่นั่นเขาก็พาน้องสาวเขาก็พาตำรวจเข้าไปเปิดบ้าน
แล้วก็เอาปืนแล้วก็ถ่ายรูปไป
แต่ น้องแบมบอกว่า มัน เอาปืนไปด้วย
ปืนที่หนูเห็นที่เขาใช้ยิงมันไม่ใช่กระบอกที่เขาให้ค่ะ
คือมันเล็กกว่านั้นเล็กจนฝ่ามือเขาปิด
คือขณะที่เขายิงคือหนูยังไม่เห็นปืนเขาเลยค่ะ
แต่ปืนที่เขาให้ตำรวจเป็นตัวยาว
ก็มีผลนะครับว่าปืนที่ใช้ในการก่อเหตุมัน

ถ้ามันเป็นคนละกระบอกนี้ก็อาจจะทำให้หลักฐานมันหายไป

เพราะว่าอันนี้มันก่อเหตุต่อหน้าประจักษ์พยาน
ต้องหลายคนมันเห็นชัดว่าใครยิง
แล้วทุกวันนี้เราก็ต้องอยู่กันแบบ

หวาดระแวงค่ะไปไหนก็ต้องระวัง
คือตอนนี้ต้องหอบเด็กกลับไปอยู่ต่างจังหวัดก่อน

เพราะว่าต้องทำมาหากินค้าขาย

ตั้งแต่นั้นเขาไม่ติดต่ออะไรมาเลยทางญาติ

คือคุยกันกับญาติเขากับน้องเขาก็คุย
เพราะว่าเราไปขายของต้องผ่านหน้าบ้านเขา

อยู่ที่ความสามารถของตำรวจในพื้นที่นะครับ

พอก่อเหตุเสร็จปุ๊บเขาก็รวบตัวได้ภายในไม่เกินสามวัน

เพราะว่าคนร้ายยังไม่ทันได้กบเกินหลักฐาน
ไอ้คดีนี้เราก็ไม่รู้ว่าทำไมมันจับไม่ได้ อืม
ทั้งที่มันก็ไม่ได้คดีสลับซับซ้อนอะไรเลย ครับ

เป็นเจ้าหน้าที่อย่างนี้หรือเปล่า นั่นคือประเด็นสำคัญเลย น้องแบมวันนั้นที่ เกิดเหตุเนี่ยหลังจากวันนั้นเราเข้าโรงพยาบาลใช่ไหมครับ ตอนนี้อาการเป็นยังไงบ้าง ใช่ค่ะ ดีขึ้นเยอะแล้วค่ะยังมีแผลอยู่

เวลาเคี้ยวก็เจ็บข้างในค่ะเพราะเพดานหนูแตกด้วย

เหลือเป็นรอยค่ะแล้วก็เจ็บบางรอบค่ะ

ก็ น้องไม่ได้ไปด้วย

ชาปนกิจแล้วเอาไปที่มหาสารคามที่บ้าน

แต่คือแผลมันระบม
คือมันบวมมากเลยค่ะตรงนี้ตรงที่ยิง
บวมแล้วหนูก็ลุกไม่ได้เลยค่ะ
แต่ก็รู้เรื่องหมด รู้เรื่องหมดจำได้
ตอนที่โดนยิงคือจำได้รู้เรื่องมีสติทุกอย่างค่ะ
แต่พอเข้าโรงพยาบาลก็ลุกไม่ได้บวม
คือตอนยิงเสร็จใหม่ห่วงคนนั้นห่วงคนนี้
ไม่ได้ ห่วง ตัวเอง ตัวเขาห่วงห่วงตัวเองไม่ห่วง
แล้วที่สักพักหนึ่งผ่านไปเกือบยี่สิบนาที
แม่หนูไม่ไหวแล้ว เลือด หนูออกเยอะแม่หนูไม่ไหวหนูก็เลย นอนลง
แม่พาหนูส่งโรงพยาบาลหน่อยหนูจะไม่ไหวแล้ว
คือรู้ตัวเองว่าตัวเองจะไม่ไหวแล้ว
รู้สึกไหมว่าทำไมครอบครัวเรา
คุณแม่เราต้องมาเจอเรื่องที่มันโหดร้ายขนาดนี้
รู้สึก

คือแม่เป็นทุกอย่างเลยค่ะแล้วน้องก็ยังเล็ก
หนูก็ยังอยู่เพราะหนูยังอยากอยู่กับเขาอีกนานนาน
ไม่คิดว่าจะเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้น
คุณแม่ก็เพิ่งอายุสามสิบเจ็ดเอง

อยากจะให้เกิดขึ้นที่สุดทางคดีคืออะไร?
อยากให้จับตัวคนร้ายได้เร็วค่ะ
หนูก็จะได้ใช้ชีวิตต่อไปตากันนะ
ก็ต้องขายของน้องก็ต้องเรียนหนังสือ
คือทุกอย่างมันเปลี่ยนไปตั้งแต่เกิดเหตุการณ์นะคะ
รายได้ก็ลดลงทุกอย่างต้องใช้จ่ายหมดเลย

คือทุกอย่างเปลี่ยนไปหมดเลยเพราะขาดเขาขาดเสาหลัก
จากที่ช่วยกันขายของทำมาหากินอย่างนี้ค่ะคือก็ ต้องหยุดไปอย่างนี้ค่ะ
แล้วก็เวลาจะไปไหนก็คือระแวงไม่รู้ว่าจะเจออะไร
เข้าบ้านก็ต้องรีบล็อกประตูสองสามชั้นสองสามชั้นอย่างนี้ค่ะ เป็นห่วงตลอด
ป้าออกไปขายของกลับดึกหนูก็จะแบบ
ทำไมตายังไม่เข้าบ้านทำไมแม่ยังไม่เข้าบ้านอย่างนี้ค่ะ
ออกแต่เช้าหนูก็คิดแล้ว ว่าจะเจออะไรไหมข้างหน้าอะไรอย่างนี้ค่ะ

ห่วงยายห่วงทุกคนหนูคิดไปหมด
คือเอาไปไว้ต่างจังหวัดก็ไม่ใช่ว่าจะไม่ห่วง
เพราะว่าต่างจังหวัดเขาเคยไปเขาก็รู้ค่ะว่าเขาก็รู้ว่าอยู่นั่น

พักกันครู่เดียวนะครับเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมา
เราจะลองคุยกับตำรวจ ของสนท่าข้ามเจ้าของคดี

ครอบครัวนี้ทุกวันนี้ร้องไห้กันทั้งบ้าน

ท่านผู้ชมครับช่วงนี้เราจะคุยกับทาง
ตำรวจสอนอท่าข้ามนะครับเกี่ยวกับคดีที่เกิดขึ้น
อย่างที่เราได้ฟังกันมานะครับ
ตอนนี้ท่านพันตำรวจโททองคูณแก้มขุนทศนะครับ

สอบสวนสนท่าข้ามอยู่กับเราที่ถามตรงๆนะครับสวัสดีครับท่านรองทองคูณครับ
ก็ทางครอบครัวก็ได้คุยกันเมื่อสักครู่นี้ก็บอกว่าท่านรองก็ช่วยดูแลเรื่องของคดี
เวลาโทรไปสอบถามก็รับโทรศัพท์ติดตามอยู่ให้ตลอดนะครับ ล่าสุดเนี่ยเป็นยังไงบ้างครับ
สำหรับความคืบหน้าคดีนี้ครับ เอ่อในในสำนวนการสอบสวนเราได้พยานหลักฐานครบ ถ้วนแล้วแต่ ครับ
การติดตาม ผู้กระทำผิดหรือผู้ต้องหาเนี่ยทางฝ่าย ฝ่ายสืบสวนของสนเอง
ว่ายังไม่สามารถทราบได้ว่าตัวผู้ต้องหาหลบไปอยู่ที่ไหน
คือยังไม่ทราบเลยเหรอฮะว่าไปอยู่ที่ไหน อย่างอย่างข้อมูล
ข้อมูลแรกแรกเนี่ยจากการสืบสวนก็น่าจะจบอยู่ที่ลบบุรีครับ
แต่หลังจากนั้นก็ยังยังยังยังไม่ทราบว่า หลบไปอยู่ที่ไหนครับ อืม
ญาติฝั่งเขาทางพ่อแม่พี่น้องฝั่งเขานี่เรา ได้ไปสอบไป
สืบอะไรหรือยัง อ่ามีมีเจ้าหน้าที่ตำรวจก็เกาะติดอยู่ตลอดนะครับ ครับ
พอจะมีเบาะแสเพิ่มเติมมากกว่าที่ไปลบบุรีไหมครับท่าน
ต้องขออนุญาตนิดนึงพอดีผม พนักงานสอบสวนเนี่ยรายละเอียดจุด
ใหญ่จะอยู่ที่ชุดสืบสวนซะมากกว่า ครับ นะครับ เพื่อว่าฝ่ายสืบสวนก็ได้
จะทำเต็มที่นะครับก็พยายามกันผู้บังคับบัญชาก็ประชุมกัน
แต่ละครั้งก็จะพยายาม เร่งรัดชุดสืบสวนให้ความสำคัญก็ดี
ลักษณะอย่างนี้เป็นพิเศษเลยครับ ครับเอ๊ะเห็นทางฝั่งของ ทางด้านของผู้เสีย
ชีวิตผู้บาดเจ็บหรือผู้เสียหายของครอบครัวทางฝั่งนี้เขา
บอกว่าตัวผู้ต้องหาเองมีญาติเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจอยู่ใน
ไม่น่าจะเป็นเรื่องจริงนะเป็นการบอกเล่ากันผม ก็ได้คุยกับทางภรรยาผู้ต้องหาเนี่ยเขาบอกไม่มีครับ
เพียงแต่ว่าผู้ต้องหาเขาอาจจะมีความคุกคีอยู่กับตำรวจซะมาก
กว่า อืม อ่าก็เกิดจากเคยกระทำผิดลักษณะอย่างเงี้ยก็เลยมีโอกาสได้รู้จักกับตำรวจ
เขาก็อาจจะไปอ้างกับใครต่อใครได้นะครับ ครับ
เพราะฉะนั้นก็คือถ้าทางฝั่งของผู้เสียหายจะกังวลว่าคดีไม่คืบ
เพราะว่า ผู้ต้องหารู้จักกับตำรวจที่สอนอท่าข้ามมีญาติเป็นตำรวจอยู่ที่นี่เนี่ย
อันนี้ไม่มีไม่จริง ครับ ไม่ไม่น่ารับฟังครับ ข้ออ้างอย่างนี้รับฟังไม่ได้
คดีลักษณะอย่างนี้ตำรวจคงไม่ไม่เอาความเป็นญาติเอาความรู้จักมาเป็นกีดกั้นนะครับ ครับ
การสืบสวนที่จะจับกลุ่มตัวคนร้ายในคดีลักษณะแบบนี้ความยากง่ายมันอยู่ตรงไหนครับท่านรอง
ก็อยู่ที่ผู้ต้องหา การทุกวันนี้เราใช้เทคโนโลยีซะมากกว่าในการสืบครับ
เพราะว่าตามญาติตามคนใกล้ชิดก็ยังไม่ให้คำตอบเรา
วิธีการเราก็จะใช้กับทางด้านเทคโนโลยีซะมากกว่า
ซึ่งตัวผู้ต้องหาเองก็น่าจะมีความรู้ในด้านนี้
ก็เลยยังยังให้ตำรวจเข้าไม่ถึงเขา ครับ

ใช่ใช่เฟซบุ๊กมือถือไลน์อะไรต่างๆเหล่านี้ครับ ครับ
อย่างถ้าเป็นกล้องวงจรปิดตามเส้นทางที่ก่อเหตุ
เจ็บเขาตายเนี่ยตรงนี้เราลองไล่ดูเลยตั้งแต่
ไล่ไปแล้วไล่ตั้งแต่ไล่ไปตั้งแต่แรกแรกแล้ว
เห็นบ้างไหมฮะ อ่ามันมัน

ต้องใช้วิธีอื่นครับ ครับ
พวกนี้ผู้ต้องหาเขาก็เงียบไปเลยใช่ไหมฮะ ไม่ได้เคลื่อนไหว เดือนกว่า ใช่ครับ ครับผม
ใช้ข้อมูลโทรศัพท์อะไรของผู้ต้องหา ตรงนี้เราก็ยังไม่เจอ
ที่ทางฝั่งของบ้านที่เขาบาดเจ็บแล้วก็เสีย
ชีวิตเขาเป็นห่วงนี่ทำยังไงดีฮะ เราได้รับการประสานจาก กรมคุ้มครองสิทธิ์ ครับ
มาที่โรงพักเราก็ทางทางภูมิกับก็สั่งให้ทางชุดสืบสวนบ้างจู่โจมบ้าง
ใช้สืบบ้างแวะเวียนไป เฝ้าดูแลบ้าน อยู่ตลอดนะครับ ครับ โดยพฤติกรรม
แล้วเนี่ยท่านลองคิดว่าตัวผู้ต้องหาเองมีความโหดเยี่ยม
โหดร้ายที่ลักษณะอาฆาตเครียดแค้นจะย้อนกลับมาก่อเหตุหรือมา
อะไรอีกไหม เท่าที่ฟังเขาจะเกี่ยวข้องกับยาเสพติด ก็ทำให้ ครับ
การควบคุมอารมณ์อาจจะจะไม่มีนะครับเท่าที่ดูวัน
เวลาก่อนเกิดเหตุนิดหนึ่งอะก็จะอาการจะออกลักษณะประกอบกับ เขา ครับ
ดื่มสุรามา ปกติเท่าที่ ฟังฟังจากครอบครัวก็มีปากมีครับ
เสียงกันอยู่เนืองนะครับ ทางฝ่ายญาติทางฝ่ายภรรยาก็เลยใช้วิธี ครับ
เลี่ยงโดยการแยกออกไป อยู่อีกที่หนึ่ง ครับ ก็ก็อาจจะมีปัญหา
มั่งในด้านสุขภาพจิต
ครับ มีอะไรอยากจะฝากบอกไปยัง ผู้ที่เขา เป็นฝั่งผู้เสีย ครับผม
หายไหมครับเกี่ยวกับความคืบหน้าของคดีนี้ ครับก็มีโอกาส
ล่าสุดก็มาอาทิตย์หนึ่งก็ได้คุยกับทางภรรยา ทางภรรยาของ ผู้ต้องหา
มากกว่าครับส่วนน้องที่บาดเจ็บยังยังไม่ค่อยได้มีโอกาสได้พูดคุยก็ครับก็ผม
จะเรียนผู้กำกับผู้กำกับนะครับให้ให้ช่วยกำชับชุดสืบแล้วก็ประสานกับ
นี้นะครับ เราจะพอ ขีดเส้นเวลาอะไรพวกนี้ได้ไหมครับท่าน
ก็ต้องขออนุญาตนิดนึง การการอาจจะผิดคำพูดไม่ไม่ขอไม่ขอขีดดีกว่าแต่เราพยายามทำเต็มที่นะ
ครับผม ครับเข้าใจครับครับวันนี้ขอบพระคุณนะครับสำหรับข้อมูลนะครับท่าน
ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ ท่านรองผู้กำกับการสอบสวนสนท่าข้าม
นะครับพันตำรวจโททองคูณแก้มขุนทศนะครับ ทนายร

ที่เขาห่วงเขากังวลกันหรือว่าความคืบหน้าเรื่องคดีเราจะ
เดินยังไงได้ต่อ ก็เดี๋ยวให้ทางครอบครัวเนี่ยเอาหมายจับเนี่ยไปยื่น
ให้กองปราบปรามช่วยจับอีกทางหนึ่งแล้วกัน วันนั้นไปบชนใช่ไหม วันนั้นไปบชนคือ
คาดหวังว่ากองบัญชาการตำรวจนครบานจะเร่งรัดคดีนี้ให้
ไวขึ้นทุกด้านแต่เมื่อยังจับไม่ได้เนี่ยความปลอดภัย
ก็ต้องมาครับเพราะว่าถ้ายังจับไม่ได้เนี่ยใครเขาจะกล้าไปใช้ชีวิตตาม
ปกติ คงจะให้เด็กนักเรียนลาโรงเรียนสักวันหนึ่งไปที่กองปราบ อืม ที่
บอกว่าเบาะแสสุดท้ายคือไปลบบุรีแต่ก็ยังไม่เจอลบบุรี
นี่คือบ้าน ไม่ใช่บ้านเกิดเป็นเป็นที่ที่เขาไปบวช ค่ะเคยไปบวชอยู่สามเดือน อ๋อเคยไปบวชอยู่ อืม
อยู่ด้วยกันมาเก้าปีเนี่ย จ้ะ จะเก้าปีแล้ว สามีภรรยามีลูกด้วยกันคนหนึ่ง
ท้องอีกคนนึงเนี่ย ถ้าเราจะ ลองประเมินหรือคิดเองเนี่ยหรือว่า
ลองคาดดูเนี่ยคิดว่าตอนนี้เขาอยู่ไหนทำอะไรอยู่ ถามว่าเขา
อยู่ไหนตอบไม่ได้เพราะเขาเป็นคนที่ เก็บตัวได้ได้ได้ดี
มากอืมถ้ามีเรื่องอะไรเขาจะเก็บตัวแล้วเขาจะระวังเรื่องโทรศัพท์
เรื่องอะไรดีมาก ระวังตัว โทรศัพท์ซิมโทรศัพท์ คนปกติใช้ซิม
อันเดียวสองอันเต็มที่แต่ตัวเขาเป็นกล่อง
เป็นกล่องใส่ซิมเล็กๆอะเขาจะมี กี่อันเราก็ไม่รู้ไม่รู้ครับ
ใครเป็นคนเปิดใช้เพราะซิมโทรศัพท์จะเปิดใช้มันต้องใช้
ประชาชน แต่ว่าเขาจะใช้ซิมเกียนเกียนไม่มีชื่อเขา
ลงที่เคยเจอคดีลักษณะแบบนี้เราไม่กล่าวถึงตรงนี้แล้วกันเอา
เป็นว่าเดี๋ยวจะไปก้าวล่วงทางญาติทางฝั่งของผู้ต้องหา
เพราะเขาอาจจะไม่รู้เรื่องด้วยก็ได้จริงแต่คดีลักษณะแบบนี้
เขาต้องติดต่อใครบ้างไหม มันก็ต้องติดต่ออยู่แล้วครับยังไง
ต้องติดต่ออยู่แล้ว โดยถ้าเป็นคดีอื่นปกติผู้ต้องหามันต้องติดต่อใคร
บ้างใช่ไหม คงไม่ไปกบดานเงียบ ใช่ยังไงก็ต้องติดต่ออยู่อยู่ๆคงไม่ไม่หายไป
จากประเทศนี้เลยยังไงก็ต้องมีแต่ทีนี้ก็ต้องฝากบอกว่า
คนที่มีเบาะแส คือมันเป็นเรื่องในครอบครัวอันหนึ่งต้องยอมรับ
นะไม่ได้มีเหตุโกรธเครื่องอะไรไม่เหมือนกับกรณีข้างบ้านยิง
กันอันนี้มันคือคนในครอบครัว ถ้าสำนึกผิดก็เข้ามามอบตัว
มีเบาะแสคือรู้ว่าลูกหลานตัวเองทำผิดทำพลาดเพราะ
เมายาอะไรเนี่ยมามอบตัวมาขอเข้ามาศพซะ มันจะดีกว่า
ต้องหนีหัวซุกหัวสุนแบบนี้คือบอกเลยว่ายังไงเรื่องนี้ไม่จบ
หรอก ถ้ายังไม่เจอก็ไม่จบ ครับ
ทุกวันนี้ภาพวันนั้นยังติดตาอยู่ไหม ติดตาค่ะ คือถ้ายังไม่ได้
ทำอะไรหนูก็คิดเห็นแต่เหตุการณ์วันนั้น ทุกวันก่อนนอนคือทำ
อะไรถ้าหนูไม่ทำอะไรเลยหนูก็คิดจำได้ทุกอย่างอะไรอย่างนี้
เห็นตอนแม่เป็นยังไงตอนล้มลง เลือดไหลตอนหนูกอดเขา
อะไรอย่างเงี้ยหนูเห็นหมด ถ้าบอกอะไรกับ นายจักริดผู้ต้องหาได้ หนูก็อยากให้
มารับผิดชอบในสิ่งที่ทำค่ะ อยากให้เขามามอบตัวค่ะ อยากให้
เข้ามาขอเข้ามา อยากให้เข้ามาทำทุกอย่างให้รับผิดชอบใน
สิ่งที่ทำที่เกิดขึ้นค่ะไม่ใช่หลบหนีไปเหมือน ไม่มีอะไร
เกิดขึ้นแบบนี้ค่ะพี่ คุณพ่อพิกุลเสียลูกสาวไปคน ครับ รู้สึก
ไงบ้างอยากบอกอะไรที่สุดตอนนี้ อยากจะบอกให้เขามามอบ

พอยังไงมันก็ตายคนตายก็ตายไปแล้วคนที่ยังก็ จะหนีไป
เอาตัวรอดตัวคนเดียวก็มันก็น่าเกลียด มียังมีลูกอีกคนไหม ครับลูกมัน
ร็วนะครับ ครับ ขอบคุณทุกท่านที่มาพูดคุยกันนะครับ ขอบพระคุณทนายรณ ครับ